ทุกแรงเชียร์ของคุณคือพลังของเรา
เราพร้อมสู้สุดตัว ทุ่มสุดใจ เพื่อคว้าแชมป์กับประเทศไทยให้ได้ ไทยรัฐที
สามสิบสอง เสิร์ฟความมันถึงบ้านกับศึกวอลเลย์บอลหญิง เอส เอ็ม เอ็ม สองพันสิบหก เอ วี ซี Cup for Women สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายนนี้จากประเทศเวียดนาม มาส่งแรงเชียร์ให้นักตบลูกยางสาวไทย
เพื่อชาติให้สนั่นเอเชียกันอีกครั้ง ร่วมตบเพื่อชาติโดย